มาดูคุณชูวิทย์กันหน่อยค่ะวันนี้ไปกระทรวงคมนาคมอีกแล้วนะคะ
ต้องใช้คำว่าบุกไปอีกแล้วแล้วก็ไปทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
แต่วันนี้ไม่ได้ไปทำแค่กิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะ
หนึ่งควงลูกสาวไปด้วยสองไปยื่นเอกสารให้ตรวจสอบข้าราชการในกระทรวงด้วย
และสามยอมเปิดเผยแล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังคุณชูวิทย์ให้ทำลายคะแนนเสียงหรือว่าชื่อเสียงของพรรคภูมิใจไทย
วันนี้คุณชูวิทย์บอกเลยเอาไล่ไปทีละเรื่องนะคะ
ไปดูกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ของคุณชูวิทย์ก่อนละกันเพราะวันนี้หอบทั้งไม้กวาด
หอบทั้งไม้ปัดขนไก่เอาไปปัดเอาไปกวาดอะไรไปดูค่ะ
สกปรกมากเลยนะเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมถึงสกปรก
ว่ามีการหัวกันยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูให้รัฐมนตรีคนใหม่รักษาการแบงค์เขาดู
ว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยมัน เลอะเทอะ
นี่ค่ะมาถึงกระทรวงปุ๊บ
เอาไม้กวาดเอาไม้ขนไกลเริ่มจากการปัด กวาดป้ายกระทรวงคมนาคมก่อนเลย
แล้วก็นี่ไล่กวาดพื้นถนนจากทางเข้าไล่มาเรื่อย
ข้างหลังมีไม้กวาดทางมะพร้าวด้วยนะคะ
และอย่างที่บอกวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ
เขียนว่าปราบโกงนั่นนะคะเห็นไหม
แล้วก็มีป้ายปักบอกปราบโกงค่ะ
หลังจากทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เสร็จแล้วก็ยื่นหนังสือถึงนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์
ในฐานะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เพราะว่าคุณศักดิ์สยามตอนนี้ถูกให้หยุดปฏิบัติการ

ใช่ ทีนี้ยื่นหนังสือให้นายอธิรัฐตรวจสอบพฤติกรรมข้าราชการระดับสูงในกระทรวงหน่อย
ประพฤติมิชอบแล้วก็เอาจากการที่คุณตรการตาถือมาเนี่ย
มาแสดงความยินดีและให้กำลังใจในการทำงานของนายอธิรัฐค่ะ

ส่วนตัวเขาเนี่ยเขาไว้วางใจในอธิรัฐ
เพราะว่าเห็นว่าเป็นคนหนุ่มที่มีอนาคต
ก็เลยอยากเอาข้อร้องเรียนมาเสนอให้ตรวจสอบใหม่
ข้อแรกก็คือ ยับยั้งโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ข้อที่สองอยากให้ตรวจสอบ ห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทบุรีเจริญของนายศักดิ์สยามชิดชอบ ที่ใช้บริษัทบุรีรัมย์พนาสิ
ที่อยู่ในเครือฮั้วประมูลโครงการรถไฟของรัฐสองเส้นทางอย่างไม่โปร่งใส และเกี่ยวข้องกับบริษัทรับเหมาก่อสร้างชื่อดังอีกสองแห่ง
นอกจากนี้บริษัทนี้และนอมินีของบริษัทยังเป็นในทุนพักการเมืองใหญ่ด้วย

ข้อสามอยากให้ดำเนินคดีกับผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย
เรื่องการออกโฉนดที่ดินเขากระโดงซึ่งเป็นที่ของรฟทโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ที่ใช้อำนาจหน้าที่เกินขอบเขต
เร่งรัดเก้าโครงการของกรมทางหลวงชนบทที่มีงบประมาณกว่า สามร้อย ล้านบาท
จากท่านรัฐมนตรีว่าการกับเลขาไม่ทราบว่ามอบในเรื่องใดอะไรยังไงบ้าง
แต่ถ้าตามหลักการสามารถทำได้ไหมคะโดยทั่วไปเนี่ยค่ะถ้าเป็นเลขาเซ็นแทนรัฐมนตรี

เซ็นแทนไม่น่าจะได้แต่อาจจะเป็นการแล้วแต่เรื่องต้องไว้ขอดูรายละเอียดก่อน
เพราะอันนี้ผมเพิ่งทราบเหมือนกันครับว่าเรื่องนี้ยังไม่เคยทราบเรื่องมาก่อนเลย
สั่งการแทนรัฐมนตรีคุณว่าสั่งได้ไหมล่ะเป็นแค่เลขา
เออก็ได้ครับผมก็ต้องดูตามระเบียบกฎหมาย
ถ้าตรงไหนที่มันเป็นที่ไม่โปร่งใสหรือมันผิดก็ยังไง
ผมก็ไม่นำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีแน่นอนครับ
แล้วมีมีสิทธิ์เปิดประมูลใหม่ในรัฐบาลรอบ
หน้าไหมคะเพราะว่ามีคนเรียกร้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรที่จะเปิดประมูลกัน
เนื่องจากว่าการจะโหวตครั้งนี้มันไม่โปร่งใสนะคะ
ก็อันนี้เดี๋ยวให้เป็นสารชี้เป็นคนชี้ดีกว่าว่าการประมูลเนี่ย

วันนี้คุณชูวิทย์นั่งจับเข่าแบบนี้เลยนะ
แล้วยอมรับยืดอกแบบแมนเลยว่า
ผมต้องการทำลายคะแนนเสียงพักภูมิใจไทย

และยอมบอกด้วยว่าผมมีเบื้องหลังจริง

คือใครฮะ ก็ประชาชนไงครับ
ประชาชนคนไหนที่มีข้อมูลทุจริต
ใครมีข้อมูลจะให้รับงานด่าใครผมรับหมดอะ
เพราะมันคือสิ่งที่ประชาชนทำได้
ผมยินดีรับผิดชอบภาระทางกฎหมาย